จะมีเมียแต่เริ่มต้น ฝ่ายที่จะต้องอดทนเนี่ยมันไม่ใช่ฝ่ายของเบนแล้วมันเป็นฝ่ายของยายแพทย์ถูกต้อง
มันไม่ใช่ดวงเล็งดวง สี่สิงหาฟันธง แล้วเบนซ์ล่ะเบนซ์เบนซ์จะหลุดเมื่อไหร่ สี่สิงหาฟันธง มีคนเคยมาทักพี่เบนซ์ค่ะ

ว่าลูกกับพ่อกับลูกเนี่ยชงกันไง

พอพ่อเนี่ยปีเถาะลูกปีละกา
ไก่กระต่ายไม่ถูกกัน
ผมแปลกใจมากว่าทำไมชีวิตของแพทย์เนี่ย
มันถึงได้เจออุปสรรคอะไรเยอะแยะมากมายเหลือเกิน

ในเรือนอาริต่อให้แพทย์จะเป็นคนดังไม่เป็นคนดัง
ไปไหนก็มีคนที่เห็นหน้าแพทย์แล้วรู้สึกมันไส้

รู้สึกไม่ชอบใจรู้สึกอยากถล่ม
รู้สึกอยากว่าอยากด่ารู้สึกอยากแย่ง